ต้องติดตามเรื่องของสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด

ปริมาณน้ำในน้ำตกต่างแหล่งท่องเที่ยวต่าง

เมื่อสองวันก่อนเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลาก
น้ำตกวังตะไคร้ด้วยแล้วก็น้ำตกนางรองที่นครนายก
แล้วมันมีเหตุการณ์เป็นคลิปเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล

เพราะว่ามีนักท่องเที่ยววัยสิบหกปีเนี่ย

และทีนี้ครับมันจะมีเหมือนเชือกที่เป็นชิงช้าเนี่ย

แต่ปรากฏว่าอยู่มีคำเตือนน้ำป่าไหลหลากมา
เจ้าหน้าที่รีบเตือนแล้วก็ให้ประชาชนอบพยพออกมาจากน้ำตกนะครับ
แล้วก็แม่ค้าพ่อค้าที่ขายของอยู่ริมน้ำให้ขึ้นที่สูง

นักท่องเที่ยวที่กำลังเล่นชิงช้าอยู่กลางน้ำตกเนี่ย

มันมาเร็วมันมาแรงเขาก็พยายามเกาะเชือกไว้
เกาะเชือกไว้ยื้อสุดชีวิตเหมือนกัน

มีคนถ่ายคลิปเขาก็โหกเวกโวยวาย
อยากให้มีคนช่วยเหลือฟังเสียงนิดหน่อยนะฮะ

คุณแต่มันต้านแรงน้ำไม่อยู่ต้านกระแสน้ำไม่ อยู่จริงใช่ครับ

จังหวะของการที่มีคนไปช่วยนี่แหละครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเอาห่วงยางไปสองห่วง
ตัวเขาเกาะไว้ห่วงหนึ่งเพื่อจะรอยตัว
และจะใช้อีกห่วงหนึ่งในการที่จะให้เนี่ย
ผู้ประสบเหตุเกาะท้ายที่สุดสามารถช่วยขึ้นมาได้นะครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น้ำตกวังตะไคร้ที่นครนายยกนะครับ
ทีมข่าวของเราและผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้
อยากจะรู้ว่าผู้ชายคนที่ไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
วัยสิบหกปีคนนี้เป็นใคร
ผู้ชายที่ไปช่วยเหลือก็คือคุณอุทิศมีประเสริฐครับ
เป็นพ่อค้าขายอาหารอยู่บริเวณใต้สะพานน้ำตกวังตะไคร้ผู้นี้
บอกเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับบอกว่า
วันนั้นเองนักท่องเที่ยววัยสิบหกปีเนี่ยนะครับ
ก็กำลังเล่นน้ำตามปกติ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ตะโกนบอกว่ามีน้ำป่าไหลลงมาจากวังตะไคร้
ให้พ่อค้าแม่ค้ารีบเก็บของขึ้นที่สูง
และนักท่องเที่ยวขึ้นจากน้ำโดยเร็ว
แต่ปรากฏว่าคุณอุทิศมองไปอีกฝั่งของน้ำตกเห็นชิงช้านี่คุณ

มีน้องอายุ สิบหก ปีกำลังเล่นชิงช้าอยู่
และอยู่น้ำไหลหลากมา
เขาเห็นแบบนี้เขาคิดที่จะลงไปช่วยทันทีนะครับ
คือพี่ก็ประเมินสถานการณ์แล้วว่า เราน่าจะช่วยได้
เพราะว่าเราก็เคยผ่านประสบการณ์อย่างนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว
เคยช่วยแล้ว ก็เลยเสร็จแล้วก็ไป
พอถอดเครื่องประดับอะไรออกฝากแฟนไว้
พี่ก็เลยไปคว้าห่วงยาง

อีกห่วงหนึ่งสำหรับผมอีกห่วงหนึ่งสำหรับตัวน้อง

แล้วก็ว่ายน้ำไปหาน้องที่ติดอยู่กลางน้ำครับผม
เหตุการณ์ณตอนนั้นเป็นยังไงครับการช่วยเหลือของเขาเป็นไงจนถึงช่วยชีวิตได้พี่ได้ครับ คือจนพอ

จากที่คลิปนะครับอย่างที่ที่ทุกคนได้เห็นกัน
พอผมว่ายน้ำจากข้างบนเสร็จ ไปถึงตัวน้อง

น้องเขาก็บอกว่าน้องเขาเริ่มจ่อแรง

ผมก็เลยต้องคว้าห่วงยาง
คือพยุงตัวเองด้วยแล้วก็พยุงตัวน้องด้วย

เพื่อที่จะพาน้องเข้าฝั่ง ให้ได้อย่างปลอดภัย โดย
โดยคนที่ช่วยก็ยังมีอีกหลายท่าน
อย่างพี่นารอนอย่างพี่ๆน้องๆป่ามะขาม
ที่คอยช่วยอยู่ที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในคลิป
อีกหลายท่านครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียว

เพราะว่าถ้าเห็นในคลิปนอกจากพี่อุทิศเนี่ย
เขาจะเอาห่วงยางไปสองห่วงแล้วก็ไปช่วยน้องแล้วนะครับ
ก็ยังมีอีกคนนึงที่เขานอนอยู่บนห่วงยาง
แล้วก็ไหว้ตามไปด้วยเพื่อจะไปช่วยต่ออีกนะครับ
แล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นพ่อค้าแม่ค้าอีกเยอะเลย
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหน้องวัยสิบหกเนี่ยหน้าซีดแล้วนะครับ

อุทิศเขาเล่าให้ฟังว่าต้องประเมินสถานการณ์
ดูความปลอดภัยทั้งของตัวพี่อุทิศเอง
และก็ของนักท่องเที่ยววัย สิบหก ปีคนนี้ด้วยนะครับ
อุทิศบอกว่านาทีนั้นคิดเพียงว่าต้องช่วยชีวิตน้องให้ได้
แม้น้ำจะไหลเชี่ยวแรงต้องพยายามว่ายน้ำไปคว้าตัวน้อง
หากเลยไปต้องกลับไปล่องน้ำลงมาใหม่อีกครั้ง

ดูสิฮะถ้าน้องเขามือหลุดจากเชือกเนี่ย
แล้วเขาไหลไปโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ในการลอยตัวเนี่ย

และถ้าพี่อุทิศเนี่ยเขาเรียกว่า
มุมไว้ไม่ดีเล็งทิศทางไว้ไม่ดี

และไม่รู้จะทันการหรือเปล่านะครับ
ส่วนเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากจะเกิดขึ้นเมื่อพายุเข้าติดต่อกันหลายวัน
อุทิศบอกแบบนี้หรือว่าฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมง
คนในพื้นที่จะรู้ระดับความรุนแรงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำ
อยากฝากถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำนะครับ
ควรสังเกตสีของน้ำในลำทาน แล้วก็ดูปริมาณน้ำฝนที่ตก
และหากจะเล่นจริงควรใส่ชูชีพทุกครั้ง
ไม่ว่าท่านจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่ว่าท่านจะว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็นนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้เดินสำรวจพื้นที่ร้านค้าในบริเวณนี้
ก็พบว่ามีห่วงยางคอยให้บริการนักท่องเที่ยวตามจุดต่าง
อีกทั้งเมื่อวานนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบริเวณ

เพราะว่าสถานการณ์มันดีขึ้น

วันก่อนสีน้ำยังเป็นสีโครนสีแดงแบบนี้เลย
แต่ว่าเมื่อวานน้ำเริ่มใสขึ้นแล้วสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว

ยังสั่งปิดน้ำตกต่างในพื้นที่ของจังหวัดนครนายก
เพื่อประเมินสถานการณ์กันอยู่นะครับ